มาดูที่เรื่องของนวัตกรรมด้านความสวยความงามกันบ้างนะครับ
นิยมนำไปผสมกับเรื่องของเครื่องสำอาง
แต่ว่าในประเทศไทยยังไม่มีการปลูกมะละกอกชนิดนี้นะครับ
จึงมีการคิดค้นแล้วก็สกัดน้ำมัน
จากส่วนใบของมะกอกที่ปลูกในศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทราย

เพื่อนำไปเป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางของไทย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
พื้นที่แปลงเล็กในโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี
เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี สองพัน
เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

วัตถุประสงค์เราก็คือเพื่อศึกษาความเป็นไปได้
ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างดี

แต่ระยะเวลาการศึกษาทดลอง แปด ปี
ผลปรากฏว่าในพื้นที่ศูนย์ห้วยทราย
ไม่มีการผลิดอกออกผลของมะกอกน้ำมันเลย
สภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย

ปัจจุบันมีปลูกอยู่ทั้งหมด เก้าสิบหก ต้น

น้ำมันจากผลมะกอกนิยมนำไปเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง
ที่ปลูกในประเทศไทยยังไม่ออกผล
สามารถนำสารสกัดจากส่วนใบ
ไปใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางได้เช่นกัน

เป็นสารสกัดที่มีส่วนผสมในเรื่องของคุณสมบัติ
ในช่วงเรื่องของการต่อต้านความร่วงโรยของผิวได้เป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งหลังการใช้แล้วจะพบว่าผิวมีความชุ่มชื่นขึ้นนะคะ

และที่สำคัญคือริ้วรอยนะคะจะค่อยๆจางลงนะคะ
ซึ่งนะคะมีคุณสมบัติเทียบเท่าสารสกัดแพงๆที่ได้มาจากต่างประเทศนะคะ

เป็นสารสกัดที่เราผลิตได้เองในเมืองไทย
จึงเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิวกลุ่มแรก
ที่มีส่วนผสมของใบมะกอกโอลีฟที่ปลูกในประเทศไทย
ปัจจุบันต้นมะกอกโอลีฟโครเอเชียมีปลูกอยู่เพียงแค่สองที่
คือโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี
และศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนคร
โดยยังไม่มีการสนับสนุนให้เกษตรกรปลูก
เนื่องจากยังไม่สามารถออกผลในประเทศไทย
ล่าสุดได้มีการมอบเพื่อไปปลูกเพิ่มเติม
ในพื้นที่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน